ไม่ฉันเมาเล่นเฉยเรื่องข้าวก็แบบนาง

คือ เรื่องของเรื่องเขาคิดกันว่า

นางบอกมานางพูดกับนักข่าวเพจไหน
ที่บอกว่าดูสัญญาไม่ถี่ถ้วน

อย่างหนึ่ง แต่เรื่องที่เขาถ่ายอยู่ที่เป็นอะไรพี่

ปุ๊บเออเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราว
คือพี่กู่ก็เลยงงเพราะกูเอกสิทธิ์ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
สุดขวัญอุสามณีก็ออกมายอมรับว่าเทกองถ่ายจริง
แล้วนางก็ไม่ได้มีปัญหากับกองถ่ายด้วย
แต่ไม่ได้บอกกับต้นสังกัดมาก่อน ตอนรับงานนั้นเพราะตนให้เจ้าของ
ละครกับต้นสังกัดไปคุยกันเรียบร้อยแล้วตนยินดีเล่น พอนัดเสร็จพอถึงกองก็นึกว่า อะผู้ว่าจ้างกับต้นสังกัดนานเคลียร์กันจบแล้ว ว่าเล่นได้

ปรากฏว่าเมื่อถึงกองปุ๊บอ้าว ยังเคลียร์กันไม่จบนี่ว่า อืม
ถ้าสมมุติเคลียร์ไม่จบปุ๊บนางต้องโดนปรับเงินนะ

โทรไปเช็คกับพี่ที่ประสานงานเขาบอกว่าผิดสัญญาให้กลับ
เพราะเรื่องนี้ยังไม่ได้ดิวกันนะส่วนผู้กำกับเอง

รีบกลับไปแล้วก็ไม่ไม่แต่
ว่าถ้าถ่ายต่อไปแล้วเนี่ยเท่ากับผิดสัญญานั่นแหละ

ไม่เขาคุยประสานงานว่าพี่เคลียร์กันหรือยัง

ส่วนดาราคนอื่นก็ต้องกลับบ้านหมดเลย
ตั้งแต่เปิดกล้องละครมาไม่เคยเจออย่างนี้

หนูเจอกันวันจันทร์แปดโมงนะ

นางก็เลยเอาใหม่รัชดามาดูแล
คุณหมายรัชดาก็กลายเป็นผู้จัดการ

อดีตผู้จัดการของเจนนี่เทียนโพสุวรรณไง

อยากจะรู้อะไรเดี๋ยวสิบแปดกุมภาพันธ์นี้

นางก็เหมือนว่านางก็ไม่คิด

เมื่อก่อนคุณแม่ชอบคุยกับน้องขวัญจำได้
นางก็แต่เอาจริงคือนางก็แบบว่านางก็พูดมันก็เข้าใจนางว่า
แล้วเหมือนแบบว่านึกว่ากองถ่ายกับดารา

ก็ตอนนี้เอาเอาความจริงในตึกก็คือถอดหมดแล้วอะ
เพราะว่าจริงน้องก็ยังติดอีกที่หนึ่งอยู่

แต่คุณแม่จะกลัวจะไปถึงวันที่ ห้า สี่ สาม
ต้องรู้แล้วดิพี่กู่รู้แล้วก็ต้องคุยกันก่อนหรือเปล่า

ใช่มันต้องเกิดตั้งแต่วันแรกที่ต้องรู้ต้องเคลียร์ตั้งแต่วันแรก
ไปสิเนี่ยพี่ชอตซ้อมคอนเสิร์ตรันทูอยู่คืนนี้